ไปดูที่จังหวัดนครศรีธรรมราชบ้างดีกว่าอันนี้คนร้ายเนี่ย
เป็นหญิงวัยกลางคนเลยนะคะเขาใช้วิธีไปตามมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่
กร้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์มีของอะไรก็ลักทรัพย์จากอันนั้นแหละ
หยิบมาเลยไก่ทอดข้าวเหนียวก็เอากล่องพัสดุอะไร
ก็เอาหมดเลยเนี่ยค่ะจากภาพพฤติการก็คือไปดูหน้ารถมีอะไรบ้าง
ที่มันหยิบได้อะตระเวนตระเวนก็หยิบเลยนะคะ
เขาก่อเหตุคือตระเวนลักทรัพย์หลายที่เลยล่ะค่ะแล้วผู้เสียหายเขาก็เลยนำคลิปวงจรปิดเนี่ย
เอามาเผยแพร่ให้คนที่รู้จักคนคนนี้แจ้งเบาะแสให้กับตำรวจจะได้จับกลุ่มมาดำเนินคดีนะคะ
นี่นะคะภาพกล้องวงจรปิดจะเห็นเลยว่าผู้ก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์มานี่แหละ
แล้วก็มาบริเวณที่มีการจอดรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้หลายๆคันพอเห็นไม่มีคนตรงไหน
ก็ค่อยมองซ้ายมองขวาแล้วก็หยิบของที่อยู่หน้ารถไปเลยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ค่ะก็เป็นน่าจะลักษณะรูปภัณฑ์สันธารคือเป็นหญิงวัยกลางคน
รูปร่างใหญ่ด้วยสวมหมวกกันน็อกนะคะขณะก่อเหตุ
แล้วบริเวณที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นด้านหน้าตลาด ก็จะเห็นว่าเธอเนี่ยลักทรัพย์ไปจากรถจักรยานยนต์หลายคันด้วยกัน
ก่อนที่จะขี่รถหลบหนีไป คลิปนี้ก็เลยมีการนำมาแชร์นะคะ
เกิดขึ้นที่ที่หน้าตลาดช้อยริมถนนสายเบญจมะบางปูตำบลนาทรายที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผู้โพสต์เขาต้องการเตือนภัยสังคมค่ะแล้วก็บอกว่าอย่าวางของมีค่าไว้ที่รถนะ
คนที่ตั้งใจจะเอาของคนอื่นทำได้ทุกอย่างนี่เป็นญาติใครเป็นแม่ใคร
ดูลักษณะเอาเลยครั้งนี้ยังมองไม่ออกว่าเป็นใครนะคะ
ถือว่าเป็นโชคดีของคุณ ต่อมาทางผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปพบตัวกับผู้โพสต์
ก็คือนางสาวอุไรวันชัยพงศ์อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเล่าว่าเธอโพสต์เพราะต้องการเตือนภัยจริง
ให้คนอื่นระวังตัวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา
ซึ่งหลังจากเลิกงานเธอก็แวะตลาดนำกล่องพัสดุที่มีสินค้าสั่งซื้อทางออนไลน์เนี่ย
เป็นโลชั่นบำรุงผิวมูลค่าประมาณสามร้อยบาท
เธอก็วางไว้ที่วางเท้ารถจักรยานยนต์พอกลับมาที่รถอ้าวกล่องพัสดุหายไปแล้ว
ก็เลยไปขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นคนร้ายตามภาพนี่แหละค่ะ
หลังจากที่โพสต์คลิปไปก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย
ให้ข้อมูลว่าเอ๊ะนี่เป็นหญิงคนเดียวกันที่เคยก่อเหตุขโมยข้าวเหนียวไก่ทอดที่หน้าร้านเกม
ใกล้สถานีขนส่งผู้โดยสารนครศรีธรรมราชตั้งแต่เมื่อเก้าธันวาคมที่ผ่านมานั่นเองนะคะ
ฟังเสียงของผู้เสียหายหน่อยค่ะ
เสร็จก็เดินกลับมาที่รถบังเอิญไม่เจอของแล้วอ่า
ก็ได้ขอไปขอดูกล้องวงจรปิดที่ตลาดนะคะเอ่อ
อีกวันหนึ่งก็ได้เห็นเป็นลักษณะของคนที่มาคอยอ่า
ดูจังหวะที่จะขโมยของแต่ไม่สามารถมองหน้าได้ชัด
แต่ดูจากรูปร่างลักษณะแล้วก็คือน่าจะเป็นคนที่เคยมี อ่า
เคยมีประวัติการขโมยจากที่อื่นมาแล้วค่ะ
อย่างที่บอกว่ามันคล้ายกับเหตุที่เคยเกิดขึ้นเก้าธันวาคม
ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
คนนี้เนี่ยก่อเหตุตอนนั้นขโมยข้าวเหนียวไก่ทอด
หน้าร้านเกมอ่าแต่หมวกก็ลักษณะสีคล้ายเดิมด้วยนะ
สีออกส้มส้มแดงแดงเห็นไหม ใช่เสื้อคลุมก็สี
นี่เป็นสองเหตุสองเหตุการณ์คนละจุดกันและคนละวันกันด้วยนะคะ
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายรายนี้เขาก็เดินทางไปแจ้งความไว้กับตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราชแล้ว
เพื่อให้ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
สินค้าเนี่ยมูลค่าไม่มากแต่แน่นอนว่าของของเราเราก็เสียดาย
อยากให้ตำรวจจับกลุ่มได้โดยเร็วจะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครซ้ำอีกนะคะ
เพราะถ้าเกิดว่าสองเหตุการณ์นี้เป็นคนเดียวกันแสดงว่าคือย่ามใจแล้ว

และแสดงว่าหัวขโมยไม่ได้ดูทีวีเลย
ข่าวนี้นำเสนอไปสักพักหนึ่งแล้วและภาพกล้องวงจรปิดชัดด้วยนะคะ
ยังใช้หมวกสีเดิม ต้องมีหมวกหลายใบหน่อย
อย่าไปบอกเขาสิคะให้จับกลุ่มตัวได้แล้วกันนะคะ